ช่วงนี้ไปไหนมาไหนเราก็ต้องกาดอย่าตกนะ
ต้องดูแลตัวเองกันดีนะคะการสวมใส่หน้ากากอนามัย
ยังเป็นสิ่งจำเป็นเสมอทุกครั้งที่เราออกจากบ้านนะคะ
ใครไม่ใส่บอกเลยว่าอายนะจ๊ะ
ผ้าปิดปากอยู่ไหนผ้าปิดปากอยู่ไหน
อยากติดโคโรนาใส่ผ้าปิดปากเก็บศพหน่อยแล้ว เออเป็นยังไง เป็นยังไงคะคุณ โอ้โห
สุดยอด สวมหน้ากากอนามัยเองได้นี่นี่ใครไม่อยากติดโคโรนาสวมหน้ากากอนามัยหน่อยเฮ้ย เฮ้ย เก่ง
เก่ง สุดยอดสุดยอดอายไหมล่ะถ้าเกิดว่าคุณไม่สวมใส่หน้ากากอนามัยอะนี่
ใส่เองนักเลงพอน้องบอกแบบนี้นะคะจะได้ออกจากบ้านได้ไงถ้าไม่สวมใส่หน้ากากอนามัยเดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่ไม่พาออกนอกบ้านนะคะ
ใครไม่กลัวแต่ นี่เป็นไง พอผมเห็นคลิปตัวอย่างแล้วผมรีบคว้ามาใส่เลย
ใช่ผมอายเพราะชีวิตผมอายเจ้าสิ่งนี้มาหลายรอบ
ตอนนี้คุณน่าจะอายมากกว่าไปอีกเพราะว่า
มันต้องใส่ข้างใน เอาออกเถอะ อ๋อปะโถก็ไม่บอกแต่แรกว่าต้องใส่ข้างใน

ถ้ามีคนอย่างคุณอยู่ในโลกเยอะนะ ไม่มีอะไรจะพูดเลยเบิร์ดคำซิวาอิลี